ข่าวนี้เรียกว่าเป็นท้อทางจริงคุณผู้ชม
อักษรย่อหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่านะคะ
เขาบอกว่าคนนี้เป็นมือที่สาม
ทำให้แม่ของคุณพีชพัชระกับคุณพ่อพีชรัต

ตอนนั้นทำให้เตียงหักเลิกกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวเมาส์ขอหยิบยืมนะคะมาจากเมเนเจอร์ออนไลน์ค่ะ
เรื่องเมาส์ก็บอกว่าแม่ส้มชนะดาคนนี้ค่ะ

เลิกหย่าร้างกับคุณธีรยุทธ์จิราธิวัฒน์นะคะ

ซึ่งเขาก็เมาส์กันต่อไปนะคะจากเพจเมเนเจอร์ออนไลน์
บอกว่ามือที่สามเนี่ยเป็นนางเอกวิกมากสี
ชื่อเป็นผลไม้มีรสเปรี้ยวนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่ามาสนิทสนมกับคุณพ่อของพีช
ก็เลยทำให้ปันใจไปจากแม่ส้ม

หลังจากนั้นล่ะค่ะโอ้โหไปสืบส่องกันคุณผู้ชม

เขาก็ลื้อกันไปนะคะแต่ที่แน่ไม่ใช่มะนาวนะคะ
มะนาวสอนสินตัดออกไปนะคะแต่เป็นมะเหมือนกัน

แต่ไม่รู้มะอะไรนะคะพอละมะให้ลดเตี้ยวนะคะคือเขาบอกว่ามะพร้าวได้ไหมมะพร้าวบูดเลย
ไม่ได้นะคะ มีดาราชื่อมะพร้าวไม่มีนะคะ
คือตกใจมากพี่แจ๊คลีนเคยสัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์น้องบ่อย
คือน้องเป็นดาราใหม่คุณผู้ชมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ

เยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าก็คือมันเคยมีข่าวดาราที่ไปผัวพัน

ดาราใหม่วิกมากสีว่ามะอะไร

เธอทำครอบครัวเขาแตกแยกนะ